แล้วก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

เพราะวันนี้เองก็ยังคงมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง
แล้วมันมีหลายเพจเหลือเกิน
ใช่มันเป็นการลักษณะที่เพจหนึ่งถูกปิด
มีเพจอื่นมาเปิดต่อแล้วก็แฉข้อมูลต่อแบบต่อเนื่องมากเลย

เป็นภาพแรกที่โพสต์ก็คือภาพถ่ายด้านหลัง
แน่นอนว่าคงไม่ต้องไป ไปสงสัยปริศนาแล้ว

ลักษณะที่สำคัญยืนหันหลังโบกมือแบบนี้
แต่มันมีข้อความปริศนาว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ
โอ้โหฮือฮากันมากคนแชร์ในโซเชียลกันเยอะเลย
ต่อมาค่ะไปดูค่ะอีกหนึ่งภาพ
ช่วงสี่โมงเย็นนะคะในวันเดียวกัน
มีการอัปเดตค่ะเป็นภาพเซลฟี่กับคนบนเรือ
ก็จะมีทั้งคุณแซนคุณกระติกคุณปอ
มีข้อความว่าเรายังไม่ไปไหน
เรายังรอความจริงจากปากของทั้งห้าคนอยู่
แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงเราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน

แล้วก็มีการลบเนี่ยมีการในโพสต์นะคะลบข้อมูลมือถือ

ติดข้างล่างมักจะมีประโยคนี้ว่าไอ้เพื่อนรัก
ต่อมาค่ะตอนหกโมงเย็นนี่แหละค่ะ
เวลาไล่เลี่ยงกันเลยนะคะแหมก็สักประมาณห่างสักสองชั่วโมงเนอะ

เป็นรูปภาพเครื่องยนต์ด้านท้ายเรือสปีดโบ๊ท
คุณผู้ชมลองดูนะคะเราไล่เรียงเวลามาให้
นาฬิกาหนึ่งนาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ฉากหลังเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีคำบรรยายค่ะ
ต่อมาหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีเป็นการโพสต์คลิปกติกวันเกิดเหตุ
ตอนที่จังหวะเธอพยายามจะขึ้นเรือแล้วมันใส่รองเท้าส้นสูงอะ
แล้วในนั้นเนี่ยก็เหมือนกับมีการเหมือนพูดคุยแซวกันด้วยเชิงหยอกเดี๋ยวลองดูหน่อย
ค่ะ อ่าอ่าลองดูลองดูรองเท้าส้นสูงลองดูลองดูลองดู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
ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดเว้ย
แหมแล้วคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคะมันมีข้อความระบุด้วยนะว่า
เราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือขณะเรือจอดโดนคลื่นซัด
ยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลยเราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเรา
ไอ้เพื่อนรักมีคำว่าไอ้เพื่อนรักอีกแล้วนะคะ
ใต้คอมเมนต์ของคลิปค่ะมีการโพสต์ภาพวาดผู้หญิงกำลังเงยหน้า
อ้าปากกว้างแบบนี้มีเม็ดยาหลากสีกำลังร่วงลงสู่ปาก
อะไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะต่อมามีโพสต์ภาพของคุณตังโมในสตอรี่ค่ะ
เขียนข้อความคาดทับบนรูปว่านี่โมเองนะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป
โมจะทำให้ความจริงปรากฏโมไม่ต้องการอะไร
จากความรักที่ทุกคนมอบให้มนต์ในตอนนี้ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ถามว่ามันยังอยู่ไหมอืมโพสต์คลิปต่างถูกลบไปเรียบร้อยนะคะ
เรียกได้ว่าเพจเฟซบุ๊คนี้ปลิวค่ะในช่วงเวลาตีสองกว่า
หลายคนบอกเฮ้ยกำลังเข้าไปดูอยากรู้เกิดอะไรขึ้นต่อไปอีกสองชั่วโมงข้างหน้าจะมีไหม
ปรากฏหายไปแล้ว ใช่ทีนี้มันปลิวไปมันมีความเคลื่อนไหวใน ไอ จี ที่คุณตังโมเนี่ย อืม
เคยลงรูปแมว ไอ จี ที่ชื่อว่า Melon Monster ตอนนี้นะล่าสุดที่ดิฉันดูตอนนี้เนี่ยค่ะ อืม
คือก็มีความเคลื่อนไหวแค่สามโพสต์ จะเป็นภาพลักษณะคล้ายๆกันกับที่โพสต์ใน Facebook เนี่ยแหละ ค่ะ
นี่นะนี่นะ เนี่ยส่วนอันนี้เขาเขียนเอาไว้เขาก็บอกว่านี่โมเองนะทุกคน
อย่าเพิ่งทิ้งโมไปโมจะทำให้ความจริงปรากฏนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นภาพกระติก
แล้วก็หันหน้ามาเป็นภาพกระติกเนี่ยหันหน้ามาแล้วก็บอกว่าเอ่อ
ขอผู้ใจดีปล่อยเพจให้เราหน่อยเราจะเปิดวิรกรรมเพื่อนรักเรา
นอกจากนั้นก็เป็นการโพสต์ภาพวาดที่เป็นเงยหน้า คือภาพแบบมันจะลักษณะคล้าย
ในเฟซบุ๊ค แต่อย่างภาพนี้ก็คล้ายกันภาพคุณกติก คล้ายกัน
แต่ว่าเป็นหันหน้าด้านข้างและเห็นหน้าชัดเจน แต่ทีเนี้ยใน
โปรไฟล์ของไอจีนี้ค่ะมันมีลิงก์ที่ให้เข้าไปที่

ก็จะเป็นความเคลื่อนไหวที่เหมือนกับว่าเป็นเพจที่เปิดมาเพื่อจะลงรายละเอียดความเคลื่อนไหว
เพราะว่าเขามีข้อความว่าเป็นภาพจริงมีหลายภาพนะ
อย่างอันนี้ภาพกระติกกำลังกับแซนกำลังดูโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เขียนข้อความว่าปิดเฟสเราอย่าคิดว่าจะปิดปากเราได้ไอ้เพื่อนรัก
นอกจากนี้มีการโพสต์รูป
อย่างล่าสุดที่ดิฉันเข้าไปดูเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
แล้วก็เขียนว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม
หนูถามว่าจะไปทำไมคะเขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน
อยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องติดตามต่อค่ะ
คุณนัทธนันเชื่อไหม เพจเนี้ยเพิ่งเคลื่อนไหวเมื่อเช้านี้ใช่ไหม ตอนนี้ผู้ติดตามสี่แสนกว่าแล้วนะ ค่ะเป็นไง ใช่
คนมากดแบบเร็วมากและในคอมเมนต์ในโพสต์นี้ค่ะ
แล้วพอดิฉันเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก นั้นน่ะเลื่อนเลื่อนไปดูภาพมันจะคล้ายๆกัน
เป็นไงแต่มันมีเสียงมันมีคลิปเสียงสั้นไม่กี่วินาที
ฉันอยากให้คุณผู้ชมลองฟังแล้วคุณผู้ชมลองฟังดูซิว่าเสียงเหมือนใคร
คุณผู้ชมแค่ไม่กี่วิหลายคนฟังแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มันเสียงแตงโมนี่

แล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรไหมกับประโยคที่พูดว่ามันคือในโรงแรมที่กูนอนใช่ไหม

กัน โอ้ นั่นสิน่าสงสัยเหมือนกันเนอะ
นี้ยังต้องหาคำตอบอยู่แล้วก็เชื่อค่ะ
ว่าตลอดทั้งวันวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวต่างออกมาอยู่เรื่อย

ตอนนี้เราถามว่าเรารู้หรือยังคนที่โพสต์คือใคร

นี่ค่ะตอนอยู่ฝรั่งเศสแม่ให้อดีตคนคุ้นเคยติดต่อหาผม
บ่นทำนองไม่พอใจที่ปรึกษาด้านกฎหมายคนเดิม
ผมบอกรอกลับมาคุยกันแล้วอยู่ก็มีการ
คือเหมือนกับมีสื่อโซเชียลของแตงโมเนี่ยไม่หยุด
มีการออนไลน์สื่อโซเชียลของตังโมไม่หยุด
ส่วนตัวผมหมายถึงส่วนตัวทนายตั้มนะ
เชื่อว่าแม่เจอที่ปรึกษาคนใหม่ช่วยวางแผนการตอบโต้ให้

อยากรู้ใครได้ข้อมูลไปทำเพื่ออะไรถามแม่เลยครับ
อ้าวทีนี้ แน่นอนค่ะว่าถามแม่นะคะ นี่ไง
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ
คุณแม่พนิดาเสียรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโม
คุณแม่เปิดเผยแบบนี้ว่าเอ้าโทรศัพท์ของตังโมอยู่ที่คุณแม่เองแหละ
แต่ภาพเหล่านี้เอาจริงแม่ก็เห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
แม่เคยเปิดดูแล้วก็มีภาพบนเรือเนี่ยเยอะเป็นร้อยภาพ
แม่เลยไม่ได้ตกใจที่เห็นภาพที่มันถูกโพสต์ออกมา
แต่แม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์

ก็มีกระติกกับแอนนาเพื่อนสนิทรู้รหัส
แต่ที่มันเป็นประเด็นแม่เชื่อนะคะ
แม่บอกว่าแม่เชื่อว่ากระติกเป็นคนโพสต์อ้าว
เพราะแม่บอกว่าเพราะมันเป็นรูปของกระติก
เชื่อว่ากระติกอาจโกรธและจะประชดแม่
ที่ถูกอัยการแจ้งข้อหาเพิ่ม

ถ้าเกิดอ่านดูทุกคนก็รู้มันเป็นการโจมตีกติกอะ เออ ถูกต้อง อืมเพราะเมื่อวานนี้คุณกติกเองก็ยังมีการออกมาพูดว่าเธอยอมรับว่าภาพนี้เป็นเธอแต่ในข้อความเนี่ยหลายข้อความเนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกว่ามันเป็นการยุยงปลุกปั่นทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย นี่แหละค่ะ เออ

จะต้องไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วแหละนะในกรณี
เรื่องของการฟ้องคุณจินสามีของคุณหนิงล่ะค่ะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แหละว่าเธอก็พูดเรื่องรูปนั้นน่ะ
เออนะคะทีนี้ไปกันที่ทางด้านของคุณแอนนาเพื่อนสนิทกันไหวไหม
อยากรู้ไหมคะเพราะว่าเวลามันมีเรื่องอะไรคุณตังโม
เขาก็จะพุ่งเป้าไปทางบรรดาเพื่อนสนิทด้วยกัน

คุณแอนโนโพสต์เฟซบุ๊กนะคะคุณแอนนาโพสต์แบบนี้
ไม่ว่าใครที่ใช้เครื่องของโมอยู่หยุดเถิด
ถ้าจะทำอะไรอย่าเอาชื่อโมมาใช้
แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ยอย่าเอาชื่อโมมาใช้

ล่าสุดมีการทักหาฮิปโปทักหาเบิร์ต
คุณอานนท์บอกงงมากอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอก
ถ้ามีหลักฐานให้ลงคลิปไปไม่ใช่แอบอ้างแบบนี้

เออทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะ
เรามาดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดกันหน่อยดีไหมคะ
ก็คือคุณปอตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีนี่คุณผู้ชม
ล่าสุดเลยนะคะปตนุพัฒน์เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนท์แล้วนะ
หลังจากที่อายการจังหวัดนนทบุรีเขามีคำสั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม
ข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสอง
ก็ใช้เวลาไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ประมาณสักสี่สิบห้านาทีปอกับทนายเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนแล้วสื่อมวลชนพยายามถามนะ
ถามเรื่องที่นายอัชริยะเขาออกมาพูดถึงหลักฐานเด็ดเตรียมจะฟาด
แล้วก็พูดถึงกรณีโซเชียลมีเดียต่างมันเกิดมันเกิดขึ้นแบบนี้
ใครเป็นคนปล่อยอะไรออกมาพยายามถามปอค่ะ
ไม่ตอบคำถามสื่อเลยนะรีบขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่หน้าโรงพักเนี่ยออกไปเลย
เพื่ออะไรล่ะจะได้ทันรวบรวมสำนวนที่ทางอายการสั่งให้สอบเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวจะได้ทันที่อายการจะมีการส่งฟ้อง ยี่สิบเจ็ด พฤษภา
จะมีความเคลื่อนไหวเพราะอายการก็นัดให้ทุกคนมาฟังคำสั่งอายการ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
แต่มันน่าสนใจด้วยนะเขาบอกว่าแหมเมื่อวานนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าทางด้านคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะออกตัวหรือว่าออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างไรคุณน้ำแข็ง
คือเดินหน้าเต็มสูบเลยค่ะบอกว่ารู้แล้วว่าใครเนี่ยฆ่าแตงโม
แล้วหลังจากนี้นะเตรียมจะกระชากหน้ากากฆาตกร
นี่ค่ะสิ่งที่คุณอัจฉริยะไลฟ์ผ่านทางโคนันเมืองไทยเนี่ยนะคะใน ยูทูบ เนี่ยนะ
ประเด็นใหญ่เลยพูดถึงเรื่องพลเมืองดีที่ใช้เฟซบุ๊กแตงโมใช่ไหม
เมื่อคืนคุณอัดบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัพคลิปอัพภาพทุกสองชั่วโมง
และจะปล่อยของตลอดคืนเนี่ยแหละทำให้คนไทยแทบจะทั้งประเทศไม่ได้นอนขอบตาดำกันเลยนะคะ
ทีนี้ คุณ อัจฉริยะบอก ด้วยบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยจะมีข่าวดี เป็นของขวัญให้กับ แตงโม จึง ไม่รู้จะพูดยังไงแต่วันนี้ได้สำนึกผิดแล้ว
แล้วทุก คนจะได้เห็นการที่แตงโมถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายไม่ ได้เกิดจากความ ประมาทนะ ได้นำมามอบ นะอะไรบาง อย่างให้กับ ทางพระองค์เรียบร้อยนะ
แต่มันเป็นเรื่องของการบันดาลโทษะเป็นเรื่องของความอิจฉาริสยา
แอลกอฮอลจนขาดสติแล้วก็ฆ่าตังโมอย่างโหดเยี่ยม
เรื่องนี้นายอัจฉริยะบอกว่ารู้หมดแล้วว่าใครฆ่า แล้วฆ่าที่ไหน
พลเมืองดีเนี่ยมีสำนึกผิดมาคนนึงแล้วยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังค่ะ โอ้โห คิดว่าตัวเองมีเงิน
ผมมั่นใจว่า จะมีคนถูกออกหมายจับ ในคดีฆาตกรรม อย่างน้อยสามคน อย่างน้อยสามคน แล้วก็จะมีพยานสำคัญ อย่างน้อยหนึ่งคน เป็นพยานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม จนกระทั่งวันนี้เราสมบูรณ์แล้ว เรารู้แล้วว่าใครฆ่า
เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีด
ให้เอามีดกรีดขาถูกใบมีดกรีดขาแล้วก็มีคนช่วยยกขานะครับ
มีคนช่วยยกขาในการกรีดกรีดให้กรีดขาน้องแตงโมเนี่ย
จนกระทั่งรอจนกระทั่งเลือดนะครับเลือดเลือดหยุดไหลเอางี้ว่า
แล้วก็ผลักตกหัวเรือ ผลักตกหัวเรือนะ ด้านหน้า นะครับด้านหน้าของเรือ
โหคุณดูสิค่ะเป็นฉากฉากเลยนะที่นายอธิรยัพย์บอกแบบเนี้ย
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่ารอไม่นานนะเดี๋ยวจะมีปฏิบัติการกระชากหน้ากากฆาตกร
รวมถึงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จอยากให้อายการรออีกหน่อย
แล้วเมื่อคืนที่ไลฟ์อาจารยะบอกไว้แบบนี้ว่าวันนี้จะเปิดหลักฐานใหม่
วันนี้ก็ต้องเกาะติดเรื่องนี้ตลอดทั้งวันเหมือนกันแล้วก็มีการพูดทิ้งท้ายด้วยนะ
ถ้าเกิดผมถูกยิงตายช่วงนี้ไม่ต้องสงสัยเลย
คดีนี้แหละฝากลูกเมียไว้กับคนทั้งประเทศด้วย
โอ้โห คือต้องบอกว่าพอคุณอัจฉริยะออกมาไลฟ์ผ่าน ยูทูบ แบบนี้
หลายคนนี่ก็พุ่งเป้าแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องคดีของคุณตังโมอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะมีการชาปนกิจร่างนะคะ